เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยเขาขี่บิ๊กไบท์แล้วก็มาไล่ตามยิงวัยรุ่น
อันนี้เกิดกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็พลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้มันเป็นจุดลานจอดรถตลาดไทยเจริญ
ถนนราชอุทิศเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
ทีนี้ตำรวจสภหาดใหญ่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ตอนไปถึงไปพบรอยเลือดแล้วก็กระดาษทิชชู่กองอยู่ตรงพื้น
ตรงลานจอดรถนี่แหละส่วนคนเจ็บไม่อยู่ตรงนั้นแล้วนะ
เนื่องจากพลเมืองดีเนี่ยเอาตัวคนเจ็บเร่งส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่แล้ว
แล้วคนเจ็บก็คือนายรอกิอีซออายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวนราธิวาสค่ะ
โดนยิงตรงต้นขาด้านขวาได้รับบาดเจ็บแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในห้องผ่าตัดอยู่
ส่วนคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังบอก
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในลานจอดรถของตลาด
ทีนี้มีบิ๊กไบท์ขี่ตามหลังมา
แล้วจู่คนขี่คนคันบิ๊กไบท์เนี่ยนะคะชักอาวุธปืน

หลังจากนั้นก็ขี่รถหนีไปเลย
ทั้งสองคนที่บอกว่าซ้อนมาด้วยกันเนี่ยนะคะมาสอบสวนอย่างละเอียด
หาสาเหตุแล้วก็ตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ล่าสุด ชุดสืบสวนเขาไปได้ตัวเพื่อนของนายรอกิคนเจ็บมาแล้ว

ทีนี้พอสอบปากคำเนี่ยนะเพื่อนทั้งสองคนก็ยังพูดแบบวกไปวนมา
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องยังประติดประต่อเรื่องไม่ได้
ทีนี้ก็เลยยังไม่ทราบสาเหตุนี่ค่ะคือสองคนที่ซ้อนท้ายมาด้วยกันเนี่ยนะคะ
เลยยังไม่รู้สาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้
แล้วชุดสืบสวนเขาก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดที่เกิดเหตุแล้วก็บริเวณข้างเคียงด้วย
ใช่ครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุ
มันน่าจะมาจากเหตุการณ์ซึ่งหน้านะฮะ
เพราะว่าอาจจะมีปัญหากันระหว่างที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงนะครับ
หรืออาจจะขี่รถเขม่นกันระหว่างทาง
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำคนเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ต้องรอให้คนเจ็บให้การได้ก่อนนะครับ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการพักฟื้นการผ่าตัดนะครับ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนสพหัดใหญ่
เร่งหาเบาะแสของคนร้ายผ่านทางกล้องวงจรปิดนะครับ
คือแหล่งตรงนี้ที่ถูกยิงกันเนี่ยนะฮะ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะรู้จักกันดี

เขตแปดของหาดใหญ่ถ้าพูดเขตแปดเขตแปดรู้กันเลย
เป็นย่านสถานบันเทิงชื่อดังของหาดใหญ่นะคะ
ย่านสถานบันเทิงค่ำคืนแล้วก็เป็นสถานบันเทิงใหญ่
มีหลายร้านแบบนี้นะฮะก็
เจ้าหน้าที่ก็คงต้องสืบสวนสอบสวนเรื่องของคดีนี้ต่อไปนะครับ